มีเหตุกลุ่มนักเรียนช่าง ยกพวก
ใช้หินคว่างกันกับใส่บ้านของนักเรียนคู่อริ
แต่ปรากฏว่า คู่อริเนี่ยไม่อยู่บ้านหรอก
คนที่อยู่ในบ้านก็รับเคราะห์ไปฮะ

ในบ้านไม่กล้าออกไปกลัวโดนลูกหลง
นี่คือคลิปที่กลุ่มนักเรียนช่างของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
บุกไปถล่มบ้านคู่อริที่อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาสิบห้า
ตำบลแพรกษาใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ไปตะโกนด่าไปท้าทายคนในบ้าน

พ่นข้อความหยาบคายเชียว
จากนั้นทั้งหมดก็ใช้ก้อนหินขนาดใหญ่คว่างปลาเข้าไปในบ้าน

รวมถึงรถเก๋งสองคันที่จอดอยู่ในนั้นด้วย
นี่ นี่ นะฮะ เอาสี ไป พ่น อื้อฮือ
เหตุการณ์นี้นายชาวกุญชรศรีอายุห้าสิบสามปีเจ้าของบ้าน
เอาคลิปที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือเข้าแจ้งความที่สภ.บางปูฮะ
โดยเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นน่ะลุงนอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
ลูกชายอายุสิบเจ็ดซึ่งเรียนอยู่วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งเนี่ย
ออกไปบ้านเพื่อนไม่อยู่หรอกนะ มีกลุ่มวัย
รุ่นครับขี่รถจักรยานยนต์กันมาห้าคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบสามคนอีกสองคนไม่ใส่ มาตะโกนเรียกชื่อลูกชายท้าทายให้ออกมาได้ยินแล้วแหละ จากนั้นกลุ่มนี้ก็ยกถังขยะหน้าบ้าน
ทุ่มลงกับพื้นและตะโกนด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย
แล้วก็ปาก้อนหินใส่บ้านอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปแล้วก็หนีฮะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังหลังนี้ครับ
แต่ว่าไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยสอบถามจากเพื่อนบ้านได้ความบอกว่า
ในซอยนี้นะไม่เคยมีเรื่องอะไรนะครับช่วงสองทุ่มเงียบกริบนอนกันหมดแล้ว
สงบดีกระทั่งเมื่อคืนนี้แหละนะครับที่มีกลุ่มวัยรุ่น
ขี่รถจักรยายนมา สามสี่ คันเข้ามาก่อเหตุ
ได้ยินเสียงแล้วแต่ไม่กล้าออกมาดีแล้วล่ะครับพี่
เป็นผมผมก็ไม่กล้าออกมาฮะ
คือผมนั่งกินข้าวอยู่นะแล้วเสร็จแล้วได้ยินเสียง
เหมือนเสียงปืนเลยแหละ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงปืน

แล้วที่เหลือพอเสียงปืนเสร็จปุ๊บเขาก็กรูมากันเป็นแถวเลย
แต่ผมไม่กล้าออกมาเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่า
ปืนหรือระเบิดหรืออะไรไม่รู้ตอบไม่ถูก
แต่ที่เหลือผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะผมเพิ่งกลับจากทำงาน
ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ไหม

ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในหมู่บ้าน

ว่ากลุ่มนี้เป็นใครบ้างที่มาก่อเหตุ
เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำพร้อมกับผู้ปกครองเลย
และจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไปครับ